แล้ว สนุกเลยครับ โอ้ มาตั้งแต่เมื่อวานเลยครับ แต่ก็นี้วันนี้ มี คนมีชาวบ้านมาแวะมา เยี่ยมเยียนหามาให้กำลังใจไหมครับ

เต็มเลย ขวัญใจเด็กๆให้กำลังใจทองคำ บอกให้กำลังใจทองคำกับพี่ ขาวขวัญหมดอืม เรารู้สึกยังไงครับที่ทองคำกลับมาอยู่ กับเรา โหแบบ ดีใจที่สุดเลยอะ ตอนเนี้ย อืม
มือนกับเหมือนทำความฝันกลับใกล้มาใกล้ความจริงเหมือนเดิมแล้ว ให้แบบให้เขาได้สร้างรอยยิ้มกับผมแบบเนี้ย
ครับ ต่อไปกัน
ก็ให้คนเห็นกันเหมือนเดิมครับให้เพื่อนๆก็ได้มีความสุขเครียดจากการงาน
แล้วก็จะแบบ นั่นแหละมีกำลังใจผ่อนคลายมีความสุข
เช้ามาก็เห็นรอยยิ้มพวกทองคำครับผม คือเนี่ยกำลังใจสิ่งสำคัญเลยแล้วก็คนช่วยดี
ก็คือเรียกได้ว่าพอทางคดีความเนี่ยคือปล่อยให้เป็น

ก็คือขอให้อยู่ในกระบวนการความยุติธรรมของกฎหมายบ้านเรานะครับ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะไม่คิดเลยว่าต้องจัดเรื่องนี้นะคะ

คือไม่คิดว่าคดีมันจะยาวมาขนาดนี้ค่ะ
คือเราเห็นแล้วว่าอ๋อน่ารักนะเห็นเขาแชร์รูปกันใช่ไหมคะ
แชร์รูปกันเออน่ารักจังเลยข่าวนี้ไปมาเอ๊ะแปลกหรือเปล่า
จะเข้ารักษณะที่มันเคยเกิดขึ้นกับหลายๆเพจที่เปิดขึ้นมา
แล้วก็เอากรณีนั้นกรณีนี้มาเรียรายเงิน
เหมือนกับตั้งใจจะโกงประชาชนที่แบบโอนไปเพราะสงสาร
ไปเพราะอยากช่วยโอนไปเพราะว่าเชื่อเนี่ยนะคะคือเอ๊ะจะเข้ารักษณะนั้นหรือเปล่า

แล้วก็คนที่กล่าวหาก็คือทนายสงการอัจฉริยทรัพย์
คุณผู้ชมน่าจะคุ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ
ข้อกล่าวหามีสี่ข้อกล่าวหาหนักนะคะ
ทั้งเรื่องฟอกเงินทั้งเรื่อง
คือเรื่องฟอกเงินนี่เราอาจจะนึกไม่ออกนะคะว่ามายังไงนะคะ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่ก็ไม่คิดว่าจะต้องจัดเรื่องนี้
เพราะคิดว่าเดี๋ยวคงจบเดี๋ยวคงคุยกันหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเดี๋ยวคงจบ
คุณผู้ชมเนี่ยวันนี้ต้องมาคุยเรื่องนี้ค่ะว่าอ้าว
ทำไมไปกันใหญ่แล้วคะถึงขนาดไปร้อง
อาจจะมีการแจ้งความกลับนะคะขอเปลี่ยนพนักงานสอบสวน

ทนายสงการบอกว่ามีหลักฐานมีคลิปต่าง
ดูแล้วทำเป็นขบวนการไม่ได้ทำคนเดียวหรอก

วันนี้สองท่านจะคุยกันกับดิฉันในรายการนะคะ
พี่คล้าวคือคุณสุรัตน์แพ้วเกตผู้ถูกกล่าวหานะคะ
อีกหนึ่งท่านอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมค่ะ

รองอธิบดีอัยการสำนักงานชี้ขาดคดีสำนักงานอัยการสูงสุด
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดี ค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทักทายนิดเดียวก่อน ยิ้มได้แต่ยิ้มแห้งเนาะ
พี่คล้าวคุณสุรัตน์ยิ้มครึ่งเดียวก่อนนะครึ่งเดียวก่อน
เอาตัวเราตอนนี้คือรู้สึกสบายใจเริ่มทำใจได้แล้วก็ว่าไปตามคดี

ถึง ณ วันนี้ ก่อนณวันนี้ตอน ตอนหน้าวันนี้หน้าวันนี้ไม่มีแล้ว

ในในเฟซมีแต่กำลังใจล้วน

ยังไม่รับสำนวนจากพนักงานสอบสวน

และอายการก็ไปร่วมในการทำสำนวนเรียบร้อยแล้ว
แต่พนักงานสอบสวนยังไม่ได้ส่งยืนยัน
ยืนยันว่ายังไม่ได้ส่งนี่เราก็ตามให้นะครับ
พอผู้เสียหายไม่สบายใจแล้วผู้เสียหายก็โทรมาภรรยาคุณครูนะ
โทรมาหาผมผมก็บอกว่าให้ไปหาคุณนริน
ท่านอายการจังหวัดท่านบอกพร้อมจะดูแล
นะครับ อ้าวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะคุณสุรัตน์เอาอาจารย์แต่เมื่อวานนี้ทีมงานเราคุยกับรอง
รองผู้ผู้การจังหวัดนะ แล้วท่านบอกว่าสามสำนวนไปอยู่ที่ศาลอืม
แล้วมันแปลว่าอะไรหรือเราเข้าใจภาษากฎหมายผิด
ไม่หรอกไม่ผิดหรอกท่านพูดผิด เด็กอาจจะบอกท่านผิด
สำนวนนี้มันจะต้องทำการแต่จริงมันต้องทำการไต่สวนภายใน สี่ห้า เดือนที่ผ่านมา
หลังจากเกิดเหตุแต่นี่มันเกินมาเยอะแล้ว
ผมก็บอกท่านในการจังหวัดลองดูนะมันจะเกินเวลาเยอะแล้วเดี๋ยวจะมีปัญหา
เพราะถ้ามันช้ามากเนี่ยมันจะกลายเป็นการปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ
ท่านในการจังหวัดบอกจะดูแลให้ดูแลทั้งผู้เสียหายด้วยดูแลทั้งตำรวจด้วย
ครับ อันนี้ก็สบายใจได้ว่าถ้ามารายการนี้เราก็ต้องตามกัน
ตามให้ประชาชนได้เข้าใจสงสัยตรงไหนถามนะค่ะ
ครับ คือมันมีคดีค่ะที่เราตามมาตั้งแต่กลางปีขออภัยไป ตัด เวลาคุณสุรัตน์ ครับ ครับ
ทีนี้กลับมาเรื่องนี้อาจารย์เคยให้ความเห็นเรื่องนี้ไว้แล้วแหละ
เรื่องข่าวนี้คือแต่ดิฉันก็เขินนะมาวันนี้
ทำไมเราต้องจัดเรื่องนี้เพราะเราคิดว่าน่าจะจบไม่น่าจะยาว

ไม่ได้หมายความว่าข่าวไม่สำคัญนะคะแต่ไม่น่าจะยาวอาจารย์

ทำไมคดีแบบนี้ต้องยาวขนาดนี้เลยเหรอคะ?
มันไม่ควรวันนั้นผมคุยกับคุณสุรัตน์แล้ว
สวนตั้งข้อหาเกินสมควรแก่เหตุ
ซึ่งอาจจะเป็นความผิดทางกฎหมายได้ด้วย
แต่ว่าทางนี้บอกแล้วนะไม่เอาเรื่องกันนะพอแล้ว

ร้องเรียนอาจจะคำแนะนำของทนายเขาอะไรอันนี้เราไม่รู้เรื่อง
แต่เดี๋ยวนะคะคืออาจารย์หรือหรือว่าทาง ผู้ร้องเรียนอย่างทนายสงการ
จริงเราพยายามโทรติดต่อทนายสงการอยู่นะคะคุณผู้ชมยังไม่รับสาย
สงการเป็นคนแจ้งเหรอ ผมยังไม่รู้เนี่ยว่าสงการจะแจ้งทำไม
คือเห็นในข่าวเห็นในข่าวว่าทนายสงการบอกอาจจะมีหลักฐาน
มีคนอยู่เบื้องหลังไม่ได้ทำคนเดียวหรอกแล้วก็ดูมีมีพฤติการพฤติกรรมหลายอย่าง
เพราะแกบอกแกอยากได้ควายตัวนี้มาอยู่กับแกก็ แค่เนี้ย ค่ะ
แล้วก็ซื้อควายจริงๆพอได้ตังค์มาก็ไปซื้อจริง
ไม่ใช่ได้ตังค์มาแล้วไปซื้อแมวนะมันซื้อควาย เงินเหลือยังอยู่ในบัญชี อ่า ค่ะ
คือของคือต้องเข้าใจก่อนว่าคือการการหลอกลวงเนี่ยมันต้องแสดงข้อความอันเป็นเท็จ
การเข้าพรบคอมพิวเตอร์ก็ต้องข้อความอันเป็นเท็จ
ถ้าเขาอยากได้ควายแล้วได้ตังค์แล้วซื้อควายมันเป็นเท็จตรงไหน
คุณผู้ชมคะคือข่าวนี้เนี่ยนะคะมันจะเถียงกันอยู่แค่ความเข้าใจผิด
ที่ทางพี่คล้าวเนี่ยไปสื่อสารกับคนที่ร่วมบริจาค อ่า
ไปทำให้เขาเข้าใจว่าทองคำเนี่ยน่าสงสารกำลังจะเข้าโรงเชื่อด
พี่เขาจะไปถ่ายคืออย่างนี้ใช่ไหมที่เราโดน ไม่ใช่เพราะว่า

ใช่ไหมคนเขาเข้าใจว่าอย่างนี้แหละที่ทำให้คุณคล้าวเนี่ยโดน
ครับ แต่เพื่อน Facebook ที่ตามตลอด ใช่ไหมคะ
เขาจะรู้ว่าทองคำไม่เคยได้ไปไหนจะอยู่ที่นี่อยู่แล้ว
แต่แค่ว่าเจ้าของเขาให้โอกาสหาเวลาหาเงินไปให้เขา
คนที่ตามเฟสเนี่ยผมก็จะบอกทองคำเล่นน้ำอยู่กินย่าอยู่วันนี้

ก็ต้องโพสต์ให้เขาดูว่าทองคำยังอยู่ตลอด
ข้อมูลบางส่วนจะเป็นข้อมูลที่คุณผู้ชมได้ทราบไปก่อนอยู่แล้วนะคะ
เพราะว่าเป็นข่าวมาตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้ว

แล้วไม่คิดว่าจะต้องมีฟ้องกงฟ้องกลับเปลี่ยนพนักงานสอบสวน
ตกใจเหมือนกัน เอาอย่างนี้คือเริ่มต้นนายกอบตเนี่ยท่านก็มาฝากเลี้ยงทองคำไว้

อยู่กันนานขนาดไหนถึงผูกพันอู้ยิ้มกัน
ตอนที่เป็นกระแสความสุขก็ประมาณสองอาทิตย์กว่าครับ

ผมรักษาเขาด้วยอะไรเขาด้วยพอรักษาหายดีเขาก็เล่นด้วยกัน
เพราะว่าเป็นความฝันตั้งนานแล้วอยากมีควายขี่
แต่ว่าเจ้าข้าวหอมกับเพิ่มพูนเนี่ยตัวเล็กมันของผมตัวใหญ่ก็ไม่อยากขี่เขามันตัวน้อย
ข้าวหอมกับเพิ่มพูนคือที่เรามีอยู่ แล้วสองตัว เป็นตัวเมียสองตัว ชื่อข้าวหอมกับเพิ่มพูน ใช่มันตัวเล็ก แล้วก็ครับ
จริงอยากจะขี่ควายแต่ควายที่มีมันตัวเล็ก

ใช่ก็เลยจูงเล่นอย่างเดียว
มาเจอมาเจอทองคำป๊าด
โอ้โหให้ขี่ให้เล่นเล่นน้ำด้วยกันก็ถ่ายรูปมีความสุขเฉย

ดิฉันก็เห็นภาพคุณนะที่เขาแชร์กันมันน่ารักไม่คิดว่าคุณจะเป็นข่าว ด้วยใช่ผมก็
ไม่คิดว่าจะดังอะไรเพราะว่า เพื่อนขอ แชร์อย่างเดียวดูเป็นสัตว์เลี้ยงไหม
แค่แบบมีความสุขได้เลี้ยงได้เลี้ยงอย่างที่ฝันไว้แค่นั้นแน่
แต่อย่างไรก็แล้วแต่อันนี้คือเล่าย้อนแค่นิดเดียวนะคะ
ว่าคือเรื่องมันเป็นมาแบบนี้ทีนี้พอเกิดเขามาจ้างเลี้ยงแล้วเกิดรักเกิดผูกพัน
อยากจะได้ให้มาอยู่ด้วยกัน อะไม่มีเงินหรอก ใช่ไหมคะ ครับ
ก็เลยขอเรียรัยใช้คำว่าเรียรัยนี่เป็นการกล่าวหาไหมอาจารย์ เรีย ไม่ไม่
ขอบริจาคมากกว่า เรี่ยไรเนี่ยต้องไปเดินตามถนน ขอบริจาคอะ
ค่ะขอรับบริจาค เราก็เราก็บอกเขาตรงๆไปเลยใช่ไหม ใช่ ใช่ อ่า

ตอนแรกก็ยังครึ่งกลางอยู่ว่าเราไม่มีตังค์อะไรอย่างนี้
แต่ทีนี้มาปรึกษาเพื่อนเพื่อนก็ที่แรกนัดกันไว้
ก็ตามว่าจากตอนช่วงความสุขอยากมาถ่ายรูปด้วยอะไรด้วย
ใครก็อยากจะมากันเต็มหมดนัดกันไว้
ทีนี้ก็เล่าให้ฟังว่าตามนัดหมายไม่ได้แล้วเดี๋ยวทองคำจะกลับ
แล้วเขาบอกมันเท่าไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวจะช่วยช่วยให้อยู่ที่นี่
จะได้มาหาถ่ายรูปได้แล้วให้เลี้ยงเหมือนจะซื้อให้เลี้ยงเนี่ย
ผมก็เอาเอาอย่างนั้นก็ได้ ก็ก็เริ่มต้นเพื่อนก็บอกให้ขอเบอร์โทร
แล้วให้ปรึกษาแล้วก็โพสต์ขอเบอร์โทรไปก่อนตอนแรกอะ
ใครอยากใครอยากช่วยก็โทรมาถามแต่แรกอะ ครับทีนี้กลายเป็นโทรมาเยอะไม่ไหวเลย ค่ะ
ทีนี้ไม่ไปทำอะไรเลยรับโทรศัพท์อย่างเดียวเลยตอบเฟสอย่างเดียวเลย
ก็เลยไปเริ่มต้นลงหมายเลขบัญชีอันดับที่สอง
ตอนแรกก็คืออยากให้คนตั้งใจจริง ๆ ที่ช่วยอะให้มา ฟาร์มถามก่อนก่อนช่วยอะ อืม ค่ะ
แต่ทีนี้ไม่ไหวแล้วไม่ได้มีเวลาทำอะไรเลยก็คือเขาตั้งใจช่วยเขา
เขารู้อยู่แล้วว่าอยากให้เห็นรอยยิ้มเขาว่าอย่างนี้
ก็เลย ทำเพื่อทุกคนนั่นแหละครับนะครับ เราก็เลย อ่า
ทีนี้ ตอนที่ตอนที่ปรึกษากันกับเพื่อนปรึกษากันกับเพื่อนหลายคนไหมคะ
หลายอยู่ครับเพราะว่าเพื่อนเรียนด้วยเพื่อนในเฟสด้วย
แล้วเพื่อนลงมาคอมเมนต์อีกก็เยอะ
คุณสุรัตน์ไม่กลัวเหรอตอนนั้นอะเอาจริง
เคยเห็นข่าวใช่ไหมที่บาง คนเอา เอา ภาพนั้นภาพนี้ มาหลอกเงิน คน อะ ตอนนั้นผมไม่รู้ว่ามัน เป็นอะไร ยังไงเพราะว่าเราตั้งใจว่า
ถึงเรานำเงินมาเนี่ยเราตั้งใจว่าจะทำยังไงก็ได้ให้โปร่งใสที่สุด
ให้ทุกคนสบายใจที่สุด เขาก็มีความตั้งใจคิดแค่นั้น

เราก็จะคิดว่าทำตามขั้นตอนให้เกิดความโปร่งใส ชี้แจงทุกขั้นตอน
ก็คือชี้แจงหมดก็พอได้เงินมาไปซื้อไปตาม
พอผมเป็นอาสาผสมเทียมก็ไปหาหัวหน้าคือที่เป็นดูแลผมอย่างเงี้ย
ว่าอยากให้มาเป็นสักขีพยานเพราะว่าคนที่ช่วยจะได้สบายใจ
ว่า เป็นอย่างนี้แล้วเงินที่เหลือผมก็ชี้แจง ค่ะ
แต่พอได้เงินเยอะผมก็เลยปิดแต่เช้าแล้วบอกว่าพอแล้วอะไรอย่างนี้
ในระหว่างที่รับบริจาคมีใครมาเตือนไหม ว่าระวังนะมันมีหลายข่าวแล้ว นะ ระวัง นะอ่า ก็ ก็ มีบอกว่า
ก็คือตั้งใจทำในสิ่งที่ตั้งใจไว้แล้วก็ชี้แจงยอดเงินต่างให้ชัดเจน
แล้วพอตอนเช้าผมตื่นแต่เช้าพอธนาคารเปิดผมรีบขี่มอไซค์ไป ปรับสมุดเลย
พอได้มาหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันในวันที่ว่าครบแล้วผมก็เลยบอกว่าปิดขอปิดเลย
แล้วก็ส่วนที่เหลือให้เพื่อนลงความเห็นกันว่าทำอะไรอะไรอย่างนี้
แต่ผมก็ดีใจส่วนหนึ่งเพราะวันนั้นตรงกับวันที่ผมไปประชุมจังหวัด
กับอาสาประจำปีอยู่แล้วผมก็เลยไปบอกหัวหน้ามาว่า
ทำไมมาช่วยในเป็นสักขีพยานในการมอบ
คือคุณสุรัตน์เนี่ยเป็นอาสาของคือสังกัดกรมประสุทธิ์ใช่ไหม
อ่าเหมือนกับ ประสุทธิ์สัตว์ปกติอาชีพอะไรถามนิดหนึ่ง

ทำอะไรตอนเนี้ย เออ ทำมาหารับประทาน อะไร บ้านเราอ่า อ่าใช่ใช่ใช่
ก็คือปลูกมันทำ นาข้าวเลี้ยง สัตว์ อืม อ่า
เลี้ยงควายอยู่สองตัว และแล้วก็มีอ่าครับ

ผมควายก็ยืมเขามายังไม่หมดเลย
เพราะว่าเป็นการยืมจากธนาคารต้องส่งคืนลูก

ก็ควายก็เลี้ยงฟรีไปก่อนก่อนจะมีลูกถึงจะคืนธนาคาร
ถึงจะได้ตัวของ เรา อะเดี๋ยว ปลูกมันทำนาข้าวแล้วทำอะไรคะ

ช่วยแฟนขายของขับรถไปขายช่วยตั้งร้านบ้างอะไรแป๊บนึงแล้วก็กลับบ้าน
แฟนทำ แฟนทำงานอะไรคะสห อาชีพ
ลาดนัด อ่า ครับ ช่วยขับรถไปมั่งเวลาเขาไปกรุงเทพแล้วก็ไปตั้งร้านให้เขาอะไรเงี้ย
ลูกสาวสองคนเนอะ ตามข่าวนะคะใช่ครับ ครับ อืม
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งได้เงินเยอะไหมคะ เราทำอาชีพหลายอย่างกันนะ ก็พอ ได้ครับพอมันก็ไม่เยอะ

อย่างว่าพอขายขายเช้าไปฝนตกบ้างอะไรบ้างตามวิถีครับ

เอาอย่างนี้เดี๋ยวจะหาว่าพามาเชียร์กัน
เอาอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองถามแบบไม่ค่อยน่ารักนะ
คุณสุรัตน์ตอนที่จะรับบริจาคเงินคนเนี่ยนะ
อย่างที่เรียนถามไปแล้วว่ามันมีคนมาเตือนไหม

มีคนบอกนั่นแหละครับผมก็บอกตั้งใจว่า
รีบปิดให้เร็วที่สุดไม่อยากได้เงินแล้วก็ชี้แจงให้ไวที่สุด
และทีนี้ เราเขินไหมที่เงินตัวเลขหน่วยมันเยอะนะคะ
มันเป็นมันเป็นหลักแสนเนี่ยนะคะเราเขินเขินหรือเราแบบเราเราเราก็เครียดอยู่ด้วยไหมว่า
ดูคอมเมนต์แล้วแบบเขาก็ได้ครบไหมอะไรไหม
เหมือนว่าเขาก็อยากให้ทันเวลาด้วยด้วยอย่างนี้
พอผมแต่งตัวให้ลูกไปโรงเรียนเสร็จปุ๊บ

คนที่บริจาคก็เขียนยอดเงินมาเหรอ มายัง

ไม่ไม่เขาแจ้งคุณสุ รัตน์ แจ้งมาเป็นอะไร แจ้งแจ้งมั่ง แจ้งมั่ง
เป็นสลิปหรือว่าบอกเงิน สลิป คือแต่ละคนพอโอนแล้วก็เหมือนกับส่งรูปสลิปมาให้เหมือนซื้อของออนไลน์อย่างเงี้ยเนาะ แล้วเราก็นับเอาเองใช่ไหมว่าครบหรือยัง
ก็มีคนช่วยนับมั่งอะไรมั่งเพื่อนในเฟซนั่นแหละ เขา อะ เออ
มือนแบบใกล้ถึงแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ยใกล้ครบยังผมก็เลยยังไม่ตอบ
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าตอบปุ๊บกลายเป็นให้ข้อมูลผิดเดี๋ยวคาดเคลื่อน อืมอืม

ผมก็เลยเอาเอาแค่เช้าเนี่ยเดี๋ยวส่งลูกไปโรงเรียนเสร็จรีบไปเลยแหละ
พอปรากฏว่ามันได้ยอดเพราะฉะนั้นผมก็รีบปิดเลยรีบบอกให้เพื่อนๆลงความเห็นเลย
ตั้งแต่เริ่มต้นที่มีความคิดจะขอรับบริจาค
ถึงกระทั่งรีบไปแจ้งปิดบัญชีเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ในการระดมเงินคะ
วันครับ ครับ สองวันเอง อืม
วันเองเนี่ยนะคะคำถามคือว่า พอมันเป็นข่าวขึ้นมาแล้วเนี่ย คือเรียนถามนะวันนี้นะ
คิดไหมว่าเอ๊ะถ้าย้อนกลับไม่ได้ไม่เอาดีกว่ามั้ง
แฟนเขาบอกว่าอยากอยู่แบบเดิมดีกว่าแบบนี้เคยไปช่วยขายของด้วยกัน
นึกจะไปไหนก็ลูกก็พากันไปได้

ตอนนี้ก็เนี่ยยุ่งมัวไปมาไป
คดีใช่ไหมเนี่ยเนี่ยค่ะอาจารย์ปรเมฆ
คือดิฉันตอนที่เชิญเชิญคุณสุรัตน์ก็แบบ
เฮ้ย คือคนตามข่าวเขาเยอะมากนะ
แต่เราก็แค่สงสัยเอ๊ะทำไมวันนี้ข่าวก็ยังไม่จบสักทีอะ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

ตุ๊กตาโฟบี้ ซึ่งตัวเองไม่มีเลย แล้วไม่ได้ เป็นเอเย่นเลย ไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกฉ้อโกง หรือแม้แต่ดาราภาพยนตร์คนหนึ่งบอกจะไปถ่ายทำภาพยนตร์ที่ต่างประเทศ นะขอยืมเงิน พี่เลี้ยงเก่า ไปเก้าแสนเจ็ดแล้วก็ไม่ได้ไปไอ้อย่างนี้ก็ฉ้อโกง อืม อืมค่ะ ค่ะ อาจารย์ดิฉันลองลองลองคิดแบบในแง่ขออนุ
คุณสุทัศน์นะคะในแง่แบบร้ายสุดๆเนี่ยนะคะคือ โทษนะคะ ตัวเองไม่มีเงินจะซื้อมาขอรับบริจาคแล้วขอรับบริจาคของเนี่ยหรือแม้กระทั่งที่ทองคำเนี่ยนะคะ
มูลค่ามันเยอะอะมันจะยังจะเข้านิยามแบบฉลับเข้าไปช่อกงได้ไหม
ไม่หรอกต้องดูผมบอกแล้วต้องดูเจตนาว่า
ถ้ามีเจตนาชั่วมันตั้งแต่ต้นไม่อยากได้ควายหรอก
แต่อยากได้เงิน อันนี้เขาอยากได้ควายแล้วขอเงินเห็นไหม อ่า
ขอตามที่อยากได้ ก็ปกติก็ไม่มีอะไร คือ
คือที่อาจารย์อธิบายเนี่ยมันเป็นข้อกฎหมายที่มันเป็นคนละเรื่องกับ
ถ้าคุณสุรัตน์จะโดนวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไมไม่เก็บ เงินเอง อืม อืม
ทำไมไม่ทำมาหากินแล้วเอาไปซื้อคือมันเป็นคนละเรื่องกันใช่ไหมคะ
คือวิจารณ์ได้ แต่เรื่องข้อกฎหมายต้องพิสูจน์ด้วยการกระทำ ได้
อย่างนี้ถูกหรือเปล่าคะ กรรมเป็นเครื่องชี้เจตนา
ทีนี้คือคุณผู้ชมคือเราพยายามติดต่อทนายสงการนะคะ

ผมก็ไม่รู้นะว่าสงการเป็นคนแจ้งอยากจะคุยด้วยเหมือนกันนะเนี่ย
อยากจะคุยว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยมีหลักฐานอื่นมากกว่านี้หรือเปล่า
ตามข่าวเนี่ยนะคะเพราะมันก็มีอย่างอื่นนะที่ทำให้สงสัยได้
เพื่อนๆช่วยกันจัดแจงจัดการเยอะไหมคะคุณสุรัตน์
เพื่อนเราเนี่ย เรื่องเงินเออไปนับเงินจัดการนั่นจัดการนี่ที่เกี่ยวกับได้ทองคำมาเนี่ย เพื่อน ไม่ไม่
ไม่ก็คือเขาเพื่อนส่วนใหญ่จะอยู่ต่างถิ่น
เขาก็จะทักมาในเฟสแล้วก็โทรมาเท่านั้นนะครับ
ก็คือให้กำลังใจบ้างอะไร ทักเฟสมาอะไรอย่างเงี้ย อืม
คุยกันส่วนใหญ่จะเป็นทางโทรศัพท์นะครับ
เอ๊ะคุณคุณสุรัตน์ได้คุยกับทนายสงการเองบ้างแล้วหรือยังคะ

แม้กระทั่งผ่านใครที่เป็นคนกลางก็แล้วแต่
คือเนื่องจากในในข่าวเนี่ยที่เราอยากจะคุยกับทนายสงกรานต์
เพราะว่าคือเราก็อยากจะทราบว่าจริงแล้วอาจจะมีบางอย่างที่คุณสุรัตน์ไม่ได้บอกเราหรือเปล่า

ฮะ แต่ฮะ ทำไม อะมัน ฮิตเหรอ? ข้อหาแฟชั่น เป็นแฟชั่น เลย
มันฮิต มากเลยพอข้อหาฉ้อโกงประชาชนตูมปั๊บ ข้อหาอะไรคะ
มันจะมีพอมีข้อหาเรื่องฟอกเงิน เพราะที่เราจับข้อหาฉ้อโกงกันเนี่ยนะเหรอ
กองปราบจับช่อโกงจับอะไรเนี่ยจับเสร็จปั๊บเราตั้งข้อหาฟอกเงินเนี่ย
ข้อหาฟอกเงินเป็นมูลฐานหนึ่งที่จะดำเนินคดีฟอกเงินได้
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นฮิตเนี่ยพอช่อกงประชาชนปั๊บ
ข้อหา ฟอกเงินตามมาเพื่อให้ฟอกเงินไปตามว่าเงินถูกเอาไปไหน
อยู่ที่ใครแปรรูปเป็นทรัพย์สินอื่นหรือไม่
ถ้างั้นก็ถูกต้องแล้วแหละอาจารย์เพราะอย่างนี้
ถ้าสมมุติคุณสุรัตน์ยังโดนสงสัยอยู่เนี่ยก็ไปตามไหมคะ
ว่าแสนแสนหกหมื่น กว่าเนี่ยเข้าใจ
ก็ถูกแล้ว นี่ แต่ว่า อะกลับมาในการตั้งข้อหาแก่ผู้ต้องหาเนี่ย ค่ะ
มันต้องมีพยานหลักฐานตามสมควรน่าเชื่อว่าเขากระทำความผิด
ตอนนี้เชื่อแล้วยังด่วนแล้วยังเงินที่เหลืออยู่หกหมื่นอยู่ตรงไหน
เงินแสนเงินแสนก็ไปซื้อควายตามตามความประสงค์
เงินหกหมื่นที่เหลือก็อยู่ในบัญชียังไม่ได้แปรรูปไปไหนเลย
เดี๋ยวที่ฉันสรุปก่อนคุณสุรัตน์ถ้าที่ฉันสรุปผิดบอกนะคะ
คือตอนแรกตอนที่ถูกกล่าวหาเนี่ยทั้งทองคำ ควายน้อยเนี่ยนะ
ทั้งทองคำแล้วก็เงินหนึ่งแสนที่ซื้อทองคำเนี่ย
ใช้คำว่าซื้อถูกนะอาจารย์ ที่ซื้อทองคำเนี่ย ครับ
ที่รับแจ้งไว้ แต่ทีนี้ก็ตามข่าวอีกเช่นเดียวกัน
แต่ว่าที่คุณสุรัตน์ได้ทองคำกลับไปเนี่ยคือตามกฎหมายเนี่ย
ประกันทองคำออกไปได้และก็มีคนจ่ายหนึ่งแสนให้กับใช่
นายกอบตเจ้าของควายเดิม อ่าเดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่าใครจ่ายให้ อืม
เนี่ยดิฉันก็เริ่มสงสัยแล้ว คุณยังไง
คือเขาจ่ายเพื่อให้นายกอบตสบายใจเหมือนกับช่วยนายกอบตให้สบายใจ
ไม่ต้องมาติดขดงคดีหรือเขาจ่ายเพื่อช่วยคุณ
เช่นเดียวกันกับอีกหกหมื่นกว่า ก็อยู่ในคดี
โดยที่ถูกเขาเรียกอะไรอาจารย์ อายัดไว้แล้ว อายัดบัญชีไว้ใช่ครับ
เพราะต้องต้องพิสูจน์ในสำนวน เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา ครับ
เขินจริงนะเนี่ยต้องมานั่งคุยกันไม่คิดว่าเรื่อง พี่คล้าวกับทองคำจะยาวขนาดนี้สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมกลับมาที่มนรักทองคำ

อาจารย์มันเหมือนกับกรณีนี้มันใช้เป็นกรณีศึกษาเรื่องข้อกฎหมายได้นะคะ
ครับ ไม่รู้ บางทีชาวบ้านอาจจะไม่ได้ทราบไม่ต้องใครอะเนี่ยบอกทำไมมันเป็นคดีได้หนอ
อาจารย์ค่ะเรื่องของการสืบเส้นทางเงินเนี่ยถ้าสมมุตินะคะ
ถ้าสมมุติคนที่รู้สึกว่าตัวเองเสียหายแล้วไปแจ้งความคุณสุรัตน์เนี่ย
แล้วไปแจ้งข้อกล่าวหาช่อโกงการแปะการฟอกเงินมาเพื่อดูเส้นทางเงินคุณสุรัตน์
ไม่ได้เหรออาจารย์ก็ให้แบบมันกระจ่างแจ้ง ขาวสะอาดไปเลยไง ไม่ใช่

ใช่ครับแต่ในประมวลกฎหมายอาญามาตราสองร้อยพนักงานสืบสวนสอบสวน
ถ้าตั้งข้อหาเกินกว่าความเป็นจริงให้เขาจะให้เขารับโทษหนักในทางอาญาเนี่ย

อืม เบี้ยประกันก็ต้องแพงถ้ามี
มันกระทบสิทธิ์หลายอย่างอาจจะไม่ได้รับการประกันเพราะทำหลายข้อหา
พวกช่อกงประชาชนอย่างใครนะ โชกุนเห็นไหมก็ไม่ประกัน
คือไม่ต้องถึง คำตัดสิน แต่ระหว่างรอคำตัดสินเนี่ยที่ สู้กันเนี่ย ครับ นั่น

เพราะว่าข้อหาหนักโทษสูง โทษสูงเบี้ยเวลาประกันตัวออก ไปใช่ไหม คะสิทธิ์ต่าง ครับ อ่า อ่า อ่าอ่า

เชื่อไหมเรื่องนี้ถ้าไม่เป็นข่าวเนี่ยเขาขังแล้ว
นี่พอมันเป็นข่าวก็เบาขึ้นมาหน่อยนึงเซฟขึ้นมาหน่อย
มันเริ่มจะไม่ใช่ของการช่อโกงไงเขาถึงปล่อยตัวโดยไม่ได้
ไปมอบตัวเองแล้วเขาถึงปล่อยตัว
ปกติช่อโกงเนี่ยพอถูกจับปั๊บก็ขังก่อนเลย
ไปดูดิเกือบทุกคดีโดยเฉพาะฉ้อโกงประชาชน
เพราะทำให้ประชาชนเสียหาย ใช่ไหมไม่ต้องไปดูจำนวนเงิน
ดูว่าคนที่เสียหายนี่เป็นประชาชนเราก็รักษาความสงบเรียบร้อย
คุ้มครองสิทธิ์ของประชาชนที่เสียหายปกติเขาก็จะไม่ค่อยให้ประกัน
อาจารย์ที่ในข่าวเขาบอกกันแบบเรื่องเรียรัยเนี่ยจะผิดกฎหมายเรื่องเรียรัย
เรียอะไรเนี่ยต้องเข้าใจเรียอะไรเนี่ยปกติพรบเรียอะไรเนี่ย
คือไปเรียรัยตามบ้านไปเดินตามถนนสร้างความเดือดร้อนรำคาญ
พวกมูลนิธิพวกพระปลอมหรือพระไม่ปลอม
ชอบไปเอาบริจาคอันนี้เขาก็รำคาญถูกไหม อ่า
ทีนี้ผมถามว่าถ้าเรียอะไรหรือบริจาค
สำนักนายกนายกรัฐมนตรีเคยเรียอะไรไหมถ้าออกทีวีอะ
รับบริจาคเหมือนกันแล้วเคยขออนุญาตใครไหมล่ะ
ไม่ใช่เพราะไม่ได้ก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญแก่ใคร
ต้องเข้าใจโครงสร้างกฎหมาย
แต่ว่าถ้าสมมุติมันอธิบายได้ไหมอาจารย์
สังคมเปลี่ยนไปเดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องไปเดินตามบ้านแล้ว
แต่พรบเรียรัยก็ต้องเดินตามถนนก่อน
คือยังไงต้องอิงตามลายลักษณ์อักษรของกฎหมายใช่
เพราะอันนั้นกฎหมายฉบับนั้นออก
เพื่อไม่อยากให้คนที่ไปเที่ยวเรียรัยตามถนนหนทาง
สร้างความเดือดร้อนรำคาญแก่ประชาชน

หรือเหมือนสถานีวิทยุที่รับบริจาครถขงรถ เข็น อืม อืม
คุณรำคาญคุณก็ปิดไม่ต้องฟัง

เข้าใจเข้าใจคือ นิยามเรื่องพรบ เรี่ยไร เข้าใจไหม เออ

ความรำคาญให้กับเขา ถูกไหมนี่นี่คือหลักคิดไง
ผมบอกว่าเราเป็นนักกฎหมายไม่ว่าจะเป็นพนักงานสอบสวน
เป็นทนายความเป็นอายการเป็นผู้พิพากษา
เราต้องคิดว่าวัตถุประสงค์ของกฎหมายต้องการอะไร
นี่คุณคุณสุรัตน์ทราบแต่ละข้อหาตัวเองดีไหมคะ
ตอนที่ ตอนที่รู้ว่าโดนไปขนาดนี้ว่าแบบอะไรมันมีความผิด จำ เท่าไหร่ ปรับเท่าไหร่อืม คือ หนัก
ก็ยังไม่รู้แต่เขาบอกว่าหนักนะครับ
บอกหนักเลยผมตกใจมากพวกญาติพี่น้องตกใจ
พ่อแม่วิ่งมาหากันเต็มหมดเลย
ตอนนี้ทองคำกับคุณสุรัตน์นี่ใครยิ้มหวานกว่ากัน

ขอเวลาหน่อยครับ จะกลับมายิ้มเหมือน เดิมครับ จะ กลับมายิ้ม
ในส่วนของพรบคอมพิวเตอร์ถ้าถ้าเป็นอย่างที่อาจารย์อธิบายมาทั้งหมด
คือพรบคอมพิวเตอร์เนี่ย ลักษณะที่จะผิดก็คือนำเข้าข้อความอันเป็นเท็จ
แล้วถาม ว่าเท็จไหมแต่เท็จไหมจะรู้ว่าเท็จหรือไม่เท็จเนี่ยตอนใช่ไหมคะ
ตอนที่เข้าเนี่ยอาจจะไม่รู้
แต่ตอนจบที่เขาบอกไปซื้อควายมาแล้วเนี่ยไม่เท็จแล้ว
เพราะท่านนำความเท็จเข้าพรบคอมพิวเตอร์ตามมาตราสิบสี่โทษเจ็ดปี
ช่อกงประชาชนในกว่าห้าปี
ฟอกเงินก็โดนไปสักสิบปี
ซื้อควายตัวเดียวเนี่ยล่อเขาไปเกือบยี่สิบปีแล้วนะ
ชาวบ้านจะเดือดร้อนคือการตั้งข้อหาเนี่ย
ผมพยายามทักท้วงว่าการตั้งข้อหาสอบสวนให้ได้ความชัดก่อน

การจะแจ้งข้อกล่าวหากับบุคคลใดบุคคลหนึ่งต้องได้ความน่าเชื่อว่า
น่าเชื่อว่าเขาได้กระทำความผิด
แล้วก็สืบต่อสอบต่อเพื่อให้ได้พยานหลักฐาน
ภาษากฎหมายบอกให้พยานหลักฐานมันแจ่มกระจ่าง

คือจริงแล้วตอนที่ รับบริจาคเนี่ยนะคะ
คือเราไม่ได้บอกหรอกว่าจะเป็นการไถ่ตัวเจ้าทองคำ
เพราะเพื่อนเขารู้อยู่แล้วว่าทองคำอยู่นี่
แค่เจ้าของจะขายให้ช่วยซื้อ
ก็มาเข้าใจผิดกันตอนที่ให้สัมภาษณ์
ครับผมก็แค่แบบว่าการซื้อ
ซื้อแบบไม่อยากให้เขาไปไหนให้อยู่ที่นี่กับผมไปอย่างนี้

คือมาหลุดตอนสัมภาษณ์ผ่านสื่อใช่ไหมคะ

คือคุณสุรัตน์สมมุติมันหลุดออกมาแล้วจริง

คำว่าไถ่เนี่ยมันสมมุติพูดจริงด้วยก็ได้

ใช้คำว่าถ่ายมันจะพามาสู่ช่อโกงได้ไหมอาจารย์
มันเป็นเพียงคำพูดต้องดูพฤติกรรม
ก็ไม่ได้ถ่ายก็ไปซื้อไม่ได้ถ่ายอันนี้เข้า

ทีนี้เขาใช้คำภาษาเขาใช้ผิดเขาใช้คำแบบชาวบ้านเนี่ย

แบบถ่าย ถ่ายของลงจำนำ ถ่ายถอนจำนอง ใช่ไหม อ่า อ่า
ถ้าเป็นวัวเป็นควายก็คือถ่ายชีวิตที่เราคุ้นเคยกัน
เรารู้จักแต่คำว่าไถ่โคกระบือที่เขาจะเข้าโรงฆ่าสัตว์
แต่ข้อเท็จจริงอันนี้ไม่มีเรื่องโรงฆ่าสัตว์ไม่มี

แล้วในเฟสก็ไม่ได้อ้างเรื่องโรงฆ่าสัตว์ไปถ่ายมาเขาจะอยากจะเลี้ยง

คืออาจารย์เทียบจากสิ่งที่ลงใน เฟซบุ๊ก กับคำว่าไถ่ที่พูด ผ่านสื่อ ครับ ครับ
อาจารย์เลยบอกว่าเป็นการใช้คำพูดผิดใช่ไหมคะ

คำพูดมันไม่ผิดชาวบ้านเขาถ่ายก็คือซื้อเหมือนกัน
เพียงแต่ว่าสังคมเข้าใจคำว่าถ่ายโคกระบือคือการถ่ายจากโรงฆ่าสัตว์
เข้าใจไหมเราสังคมเข้าใจอย่างนั้นถูกไหม คือ
กำลังจะบอกว่าถ้านะคะถ้าเปลี่ยนจากการพูดผ่านสื่อที่มีคำว่าไทยออกมา

ไม่ไปเป็น เขียนเลยว่าใช้คำว่าไทยอะถ้าใช้คำว่าไทย
อันนั้นอาจถูกดำเนินคดีได้เพราะไม่ได้ไปถ่ายโคกระบือจริงๆ อ้าว
แต่อย่างนี้เรามาอ้างต่อไม่ได้เหรอว่ามันมันก็เป็นคำสื่อสารแบบเราอะเรา
ปล ว่าเราอืมทีนี้นายกท่านบอกว่าท่านไม่ได้จะขายท่านไม่ได้จะเอาโรงฆ่าสัตว์ อ่า
ไม่เรียนกำลังจะหมายถึงว่าถ้าจะสู้ถ้าจะสู้กัน
คือใช้คำว่าใช้คำว่าถ่ายในเฟซบุ๊กด้วยเป็นรายลักษณอักษรด้วยเนี่ย
อันนี้โดนทันทีหรือก็ต้องไปสืบกันในศาล

ใช่ต้องแปลก่อนว่าอะไร
คือที่ที่ฉันถามอาจารย์แบบนี้เพราะว่าคือถ้ามันมีกรณีแบบนี้อีก
คือแค่คำไม่ว่าจะเป็นพูดหรือเขียนเนี่ย
มันพาไปถึงขึ้นศาลโดนดำเนินคดีได้เลยเหรอคะ?
เออเอาอย่างนี้ว่ามันไม่ถึงขนาดนั้น

คุณสงการอาจจะเข้าใจคำว่าไถ่แบบเดียวกับชาวบ้าน
แต่ว่าไม่ได้ถ่ายจริงก็เลยแจ้งดำเนินคดี
อาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะเข้าใจผิดในคำพูด นะครับ อืมอืม
ใช่ไหมแต่ว่าต้องแปลตามความเป็นจริงว่าเขาทำอะไร
บางคนก็แหมศัพท์มันตั้งตั้งเยอะตั้งแยะเดี๋ยวนี้โลกมันก็เปลี่ยนนะ ศัพท์

สมมุติเนี่ยต่อให้คุณสุรัตน์พิมพ์นะพิมพ์ลงในเฟซบุ๊คว่าไทย
แต่สุดท้ายพฤติกรรมที่ออกมาคือไปซื้อเนี่ย
อย่างนี้เวลาสู้ในศาลทำไงคะ
ก็พิสูจน์ว่าแปลว่าอะไรที่พูดเนี่ยแปลว่าอะไร
กฎหมายแต่ละมาตรายังต้องแปลเลยคำพูดคำหนึ่ง
มันต้องแปลเลยอันนี้ก็ต้องแปลว่าคุณสุรัตน์เขาหมายถึงอะไร
ความหมายของคุณสุรัตน์นั่นคือเจตนาคุณสุรัตน์
ว่าคุณสุรัตน์มีเจตนาชั่วหรือเจตนาดี
คุณสุรัตน์จะต้องอธิบายเรื่องคำที่ตัวเองใช้ในศาล
หรือว่าแค่ให้สารดูพฤติกรรมจริงว่าอ๋อสุดท้ายแล้ว

คุณสุรัตน์ตอนที่ตอนที่ใช้คำพูดนี้ออกไปเนี่ย
รู้ไหมคะว่าจะพามาถึงช่อกงและฟอกเงิน
ผมไม่ค่อยรู้เรื่องคำพวกนี้เท่าไหร่

ซื้อจะไม่ต้องขายต่อแล้วอะไรแล้ว

เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยจะดูแลเขาให้ดีอะไรอย่างเงี้ย

และจริงที่เราตั้งใจคือถ้าได้ทองคำมา

รักให้อยู่คู่วิถีชาวนาไป
เด็กวิ่งเล่นมาขี่ควายอะไรอย่างนี้

เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยวิถีไทยมันเป็นแบบนี้
เด็กรุ่นหลังจะได้มาดูได้ขี่ได้อะไร

ดิฉันมาเรื่องล่าสุดนี้ก่อน

อยู่ในในขั้นตอนไหนแล้วสำหรับคดีคะคุณสุรัตน์
ก็ตอนแรกก็อยู่ในขั้นรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็เอาหลักฐานไปให้เพิ่มเติมหรือให้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรส่วนคดีนะอ่า
รับทราบข้อกล่าวหามาแล้ว แต่ทีนี้เห็นข่าวข่าวที่ออกมาเนี่ยก็คือว่า จะมีการขอเปลี่ยนพนักงาน
แล้วก็อาจจะมีการแจ้งความกลับ
ยังไงคุยกับทนายไว้ยังไงบ้าง
อันนั้นพี่ทนายเขาแนะนำอะไรอย่างนี้

ผมไม่อยากนั่นนะครับผมอยากกลับบ้านอยู่เหมือนเดิม
ครับ ดูสิ
คือจริงๆวันก่อนก็คุยกันนะบอกว่า เรื่องนี้ถ้ามันจบได้ด้วยดี นี่อ่า

ตำรวจบางทีก็ตามกระแสบ้างโหนกระแสบ้างตามเรื่องตามราว
ครับ เอาแต่ก็มีถ้ามีคนไปแจ้งตำรวจไม่ทำตำรวจก็โดนนะอาจารย์ขา
ตำรวจทำคือพอแจ้งปั๊บตำรวจทราบว่ามีการกระทำความผิด
ขั้นตอนแรกก็ต้องสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
จนได้ความชัด ว่าบุคคลเนี้ยคุณสุรัตน์น่าจะกระทำความผิด อ่า
จึงออกหมายเรียกถ้าไม่มาก็ออกหมายจับแล้ว ก็สอบสวน อ่า
เมื่อกี้ผมติดใจนิดหนึ่งตรงที่บอกว่าให้คุณสุรัตน์ไปรวบรวมพยานหลักฐาน
ไม่ใช่คุณสุรัตน์รวบรวมหน้าที่ของพนักงานสอบสวนต้องไปรวบรวม
ต้องไปสอบสวนคนที่บริจาคไปสอบสวนเพื่อนคุณสุรัตน์
ว่าพูดอย่างนี้จริงไหมเพื่อทราบพฤติกรรมและเจตนา
การสอบสวนคือการรวบรวมพยานหลักฐานทุกชนิด

เพื่อทราบพฤติกรรมและการกระทำความผิด
และเพื่อเอาตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษ ค่ะ
มาตราหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดง่ายๆอ่านหน่อยผู้กำกับช่วยอ่านให้ผมหน่อยเถอะ

คุณสุรัตน์ทางทางพี่ทนายค่ะที่เขาให้คำปรึกษา

เขาจะแบบพาไปคือขอความเป็นธรรมเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ถ้ามันดีขึ้นผมก็ไปด้วยกันนะครับ
ที่เขากังวลคืออะไรคะเขาบอกเราไหม
คือแบบ เหมือนว่าตั้งข้อหารวดเร็วไปหน่อยอะไรอย่างนี้
ตั้งข้อหารวดเร็วอ่าทำไมแล้วเขาบอกเราไหม

แล้วคุณสุรัตน์ไม่ได้เคยให้ข้อมูลอะไรกับทางตำรวจเลยเหรอคะ?
ก็ผมก็รีบมาแล้วที่ผมไม่มีความรู้
ผมก็เลยไปปรึกษาท่านอัยการจังหวัดก่อนอะไรเงี้ย
ผมก็ไม่รู้จะมาใครกลัวด้วยเงินอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวมาแล้วเกิดอะไรขึ้นมากับประกัน

คือไปร้องเรียนต่อทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลใช่ไหม

คือที่เรียนแซวเขาตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
เดี๋ยวตกลงเรารู้ไหมเราไปทำอะไรมาบ้างเนี่ย

ทีนี้คือไปร้องเรียนคือส่งหนังสือร้องเรียนไปที่ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวรอส่งหนังสือมาถึงก่อนยังไม่ถึงตัวท่านนะคะ
แล้วก็ในส่วนของที่ไปยื่นหนังสือร้องเรียนก็คือกรณีที่ตั้งข้อหาเกินจริงนะคะ
แล้วก็ขอให้ถอนข้อหาเรียรัย กับข้อหาความผิดตามกฎหมายคอมพิวเตอร์ นะคะ ครับ

ดิฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกอ่านตามข่าวเลย
อาจารย์คำถามคือเรื่องนี้จริงแล้ว
ถ้าจะจบสั้นที่สุดไม่ต้องถึงกับอะไรมากมาย

ก็สอบไปตามปกติสอบพยานเพื่อนคุณสุรัตน์กี่คน
คนที่บริจาคมีคนบริจาคหมื่นอยู่หนึ่งคน
ก็บริก็เรียกมาสอบสอบมันก็ได้ข้อเท็จจริง

เลี้ยงควายแล้วอยากได้ควายก็โพสต์ข้อความให้ชาวบ้านช่วย
เขาก็บริจาคเงินกันมาได้มาหนึ่งแสนหกหมื่น หนึ่งแสน ค่ะ
ก็เอาเงินไปให้นายกอบตขอซื้อควาย
ควายทองคำเป็นของคุณสุรัตน์เรียบร้อยแล้ว

ส่วนที่เหลือหกหมื่นก็ยังไม่ได้คิดว่าจะเอาไปไหน
จึงไม่เป็นความผิดฐานฟอกเงินไม่เป็นความผิดฐานช่อโกง

เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์คะขอขอโฆษณาแป๊บเดียวลืมลืมลืม ครับ
เดี๋ยวโฆษณาแวบเดียวค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาน่าจะจบทางไหน

สักครู่ค่ะ
กลับมาช่วงท้ายค่ะ อาจารย์ตกลงเรื่องนี้สี่ข้อหานี้เนี่ยนะคะ มัน ครับ
ถ้าสมมุติเขาเรียกอะไรไกล่เกลี่ยกันได้ไหมคะ

คือตรงสี่ ข้อหาเนี่ย ถอนแจ้งความได้ไหมคะ?
ไม่ได้เพราะข้อหาเหล่านี้ไม่ใช่ความผิดฐาน
ความผิดที่เป็นความผิดอันยอมความได้
แต่เป็นความผิดที่เป็นอาญาแผ่นดิน
เมื่อแจ้งความแล้วคดีต้องเดินต่อไป

สอบให้ได้ความจริงกระจ่างชัดนะ
ภาษาภาษาพวกผมบอกว่า สอบให้ได้ข้อเท็จจริงที่แจ่มกระจ่างมาแล้วเนี่ย

ถ้าเห็นว่าไม่ผิดก็เสนอความเห็นควรสั่งไม่ฟ้อง

ถ้าเห็นว่าเขาผิดก็เสนอความเห็นไปควรสั่งฟ้อง

การหาพยานหลักฐานเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวน
ไม่ใช่ของตัวผู้ผู้ต้องหาหรือผู้เสียหาย

นี่เพิ่งมารู้ว่าคุณสงการก็ไม่ได้มีอะไรกัน
เพียงแต่ว่าอยากให้เหตุการณ์อย่างนี้อย่าเกิดกับชาวบ้านเลย

แต่ถ้าพอมีข่าวปั๊บเราทำปั๊บ

เกลี่ยกันแล้วอะจบจบจบไม่ใช่ ไม่ใช่
ถ้าจะสั้นสุดก็คือพนักงานสอบสวนสอบแล้ว

แล้วถ้าไม่มีมูลก็คือเสนอสั่งไม่ฟ้อง

แต่อันนี้เราไม่ได้กำลังชี้นำว่าควรจะจบแบบนี้นะ

คือถ้าถ้ามองในรูปคดีนะก็เกือบเดือน

เพราะพยานที่คุณสุรัตน์พูดก็หลายคน
ไม่ใช่ความรู้สึกของพนักงานสอบสวน

คุณผู้ชมคะในบางส่วนของข้อมูลที่เราไม่ได้ใช้ในรายการวันนี้

ก็อยากจะให้ความร่วมมือกับตำรวจนะคะ
ก็คือไม่ได้เอาเรื่องของรายละเอียดในสำนงสำนวนอะไร

คุณสุรัตน์เอายังไงต่อพี่คร้าว

ให้ท่านพิจารณาว่า ผมมีความเจตนาแบบไหนอย่างเงี้ยครับ ครับ อย่าอย่าเพิ่งทำเสียงเบาสิโถ
ความสุขให้เพื่อนเห็นเหมือนเดิมนะครับ จนถึงวันนี้ทองคำเป็นยังไงบ้างคะสุขภาพเขา แต่ตอนนี้ เขา
กินย่าเก่งแล้วก็วิ่งเล่นกับพวกตัวอื่นได้ดีครับ
เพราะว่าผมเกี่ยวข้าวแล้วแล้วทุ่งที่เกี่ยวข้าวก็
มีพื้นที่กว้างก็มีฟางและย่าสมบูรณ์

ของเราตัวเมียสองตัวคือข้าวหอมกับ

แล้วก็มีใบบุญมาอีกหนึ่ง ตัวเมียเหมือนกัน อ่าแล้วก็ใบบุญนะคะ อ่า แล้วแล้วใบบุญเป็น ใบบุญตัวผู้ตัวเมียโอ้
บ้างคะ แม่บุญก็อ่าเริ่มสุขภาพดีขึ้นดีขึ้นกินหญ้าเก่งเหมือนตัวอื่นเริ่มตาม
เพื่อนได้แล้วเข้าเข้ากันได้แล้ว เพราะว่ามาจากที่อื่นก็ยังปรับตัวเข้ากันได้แล้ว อ่า
แล้วแล้วหลังจากที่รับทองคำกลับบ้านไปแล้ว

ดีขึ้นผมก็เช้ามาก็เช็ดล้างตาให้เขา

ใช่คันเล็กวันนี้คึกคักแล้วคึก
ทองคำคือตัวผู้เป็นพ่อพันธุ์ด้วยใช่ไหมคะ?

คือที่วางแผนเอาไว้สี่ตัวนี้ทำยังไง
ก็คือจะทำให้แบบเด็กได้มาขี่เล่น

คือแบบใครมาก็ไม่มีการก้าวร้าว

แล้วก็สามารถแบบเหมือนแบบความประทับใจ
เพื่อเด็กจะได้แบบรู้ว่าวิถีชาวนานะ

เราจะเปิดเหมือนกับแบบทำเป็นธุรกิจเลยไหมคะคือไม่เอาแบ

ใครมาดูก็คือวิถีผมแบบนี้ครับ
คือเราจะไม่มีขนาดที่จะไปทำแบบธุรกิจได้
เพราะว่าเราก็อยู่แบบที่เราถ้าเป็นวิถีชาวบ้านนี่แหละ
แต่ก็คือเราก็ทำอย่างที่เราเป็นนั่นแหละครับ
ถ้าอยากมาก็คืออยากเห็นที่เราเป็นแบบนี้ครับอ่า
แต่เราก็ยังมีการปลูกผักปลูกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะ

คือเขาอยู่ด้วยกันมันก็เป็นวิถีธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว
แต่ก็คืออนุรักษ์ไว้แล้วก็ใช้มูลสัตว์มาทำปุ๋ยหมักอะไรอย่างนี้

บอกเขาได้ว่าใช้หมูลสัตว์จากทองคำมาปลูกผักนะไม่ใช้เคมีนะ
อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะได้เป็นผักปลอดสารพิษกินกันอะไรอย่างนี้
ระบายกับทองคำบ้างไหมรู้ไหมลูกพ่อโดนอะไรบ้าง

บอกว่าอยากให้อยู่เดี๋ยวได้อยู่ด้วยกันไปตลอดแล้วอะไรแล้วใกล้
แต่แบบเดี๋ยวใกล้จะถ้าใกล้จบแล้วจะอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมจะอยู่ที่นี่ไปตลอดไป
เล่าให้เขาฟังไหมว่าพ่อโดนคดีอะไรบ้าง
ก็นอนบางทีก็กอดกระโดดขึ้นหลังก็กอดมัน
แล้วก็บอกเดี๋ยวก็อีกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะได้อยู่ด้วยกันไปตลอด
อยากให้กลับมาอยู่กับครอบครัว ครับครับ ครับ เป็นสัตว์เลี้ยงอะนะถ้าเป็นสัตว์เลี้ยง คนเลี้ยงหมูก็มีใช่ไหมเลี้ยง หมูก็มีเลี้ยงควายก่อนหน้านี้ก็มี ไม่แปลกอะเอา อืมอ่า คือเอาอย่างนี้นะคะในส่วนของ ครับ
ความน่ารักอะไรก็แล้วแต่นะของทองคำกับคุณสุรัตน์ส่วน
หนึ่งแต่ทีนี้ที่เรามาคุยกันเนี่ยนะคะจนถึงสุดท้ายอำนาจทั้งหมดอยู่ที่พนักงานสอบสวน

ถ้ามีน้ำหนักจนกระทั่งสามารถฟ้องได้และมีความเห็นสั่งฟ้อง
อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะเราไม่ได้กำลังบอกว่า

คุณสุรัตน์ถูกนะอย่าไปฟ้องเขาอย่าไปดำเนินคดีไม่ใช่
มาอธิบายให้ฟังว่าทำไมมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะคะ ครับ
สุดท้ายอยู่ที่ตำรวจนะความคืบหน้าอยู่ที่ตำรวจเป็นหลัก
วันนี้ขอบคุณคุณสุรัตน์แล้วก็อาจารย์ปรเมฆนะคะ
สวัสดีครับค่ะ

นะคะคุณเขมมาสอนและคุณภาคภูมิรออยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ